แต่เช้าวันนี้เนี่ยมีข่าวใหญ่ที่ฝรั่งเศส

โอ้โห ล่าสุดตัวเลขคนเสียชีวิต หกสิบ แล้วหกสิบคน

เพราะว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง
คือว่าที่ฝรั่งเศสเขาเพิ่งจะมีการจุดพลุฉลองวันชาติกัน
แน่นอนคนเยอะมากนะคะคนไปรอดูแล้วก็รอชมพลุที่เมืองนิส

ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีคนร้ายคุณผู้ชม
ขับรถบรรทุกคันใหญ่เลยนะคะแล้วก็พุ่งชนฝูงชน
ที่กำลังเดินทางออกมาจากการชมพลุ
ยอดเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองว่าประธานาธิบดีของฝรั่งเศสอัปเดตนะคะ
ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มจาก สามสิบ เป็น หกสิบ คนแล้วตอนนี้
รายงานข่าวก็บอกนะคะว่ามีคนเห็นรถบรรทุกสีขาวเนี่ย
ก็แล่นมาด้วยความเร็วสูงเลย
ระหว่างที่ผู้คนเขากำลังเดินออกจากงานแสดงพลุไฟ
จากนั้นรถก็ขับพุ่งชนฝูงชนชนสิ่งของคือชนทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้น
กระจัดกระจายไปทั่วเลยนะคะ
พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าณวินาทีนั้นสิ่งที่เขาเห็นคือ
คนเยอะมากหลายสิบหลายร้อยคนกระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนน
มีพยานคนหนึ่งบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นนะสลดใจมาก
เพราะว่าคนที่นอนกองอยู่ที่พื้นเนี่ยมีคนที่ขี่จักรยานเอ่ย
คนที่นั่งรถวิวแชร์คนที่กำลังหอบดอกไม้เพื่อจะเอาไปขาย
คือมีแต่คนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่เป็นคนบริสุทธิ์ทั้งนั้นที่นอนกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นถนนนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสต้องรีบบินกลับมาที่ปารีส
เพื่อหารือกันรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางการก็ใช้รถฉุกเฉิน เจ็ดสิบถึงร้อย คันเลยรีบมาที่เกิดเหตุ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บก็ไม่น้อยเลยนะคะเป็นร้อยคนค่ะ
สื่อท้องถิ่นของฝรั่งเศสรายงานเลยบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจเชื่อว่าเป็นเหตุโจมตี
ส่วนคนขับรถที่เป็นคนร้ายเนี่ยถูกวิสามันฆาตกรรมในที่เกิดเหตุไปแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ตั้งใจโจมตีฝูงชนที่กำลังรับชมการแสดงพลุไฟเลยล่ะ
ด้านของนายคริสติยองเอสตราซีนายกเทศมนตรีเมืองนีสก็ระบุในทวิตเตอร์บอกว่า
คนขับรถบรรทุกก่อเหตุโจมตีฆ่าชีวิตไปหลายสิบคน
ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่แต่ในบ้าน ซึ่งขณะนี้ทางการก็จะคอยติดตามสถานการณ์
แล้วก็จะแจ้งรายงานแล้วก็ความคืบหน้าให้ทราบต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็มี
รายงานเข้ามาอีกเหมือนกันที่บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มเป็นหกสิบคนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรทั้งนั้นว่าคนร้ายจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้าย
หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับฝ่ายไหนหรือเปล่านะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งจะเกิดสดๆร้อนๆเลย
ค่ะ แต่เป็นวันแห่งความสุขเฉลิมฉลองวันชาติ
แต่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์อุกอาจแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ของโลกตอนนี้นะคะ
ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะระยะนะคะ